มันควรจะเป็นหนึ่งอันต่อหนึ่งคัน

คนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาด

กุญแจมันไขได้มันใช้ได้เนี่ยแก

อืม มันตะขอมันไม่

กุญแจเป็นกุญแจมอเตอร์ไซค์ป้า
แต่มอเตอร์ไซคันนี้ไม่ใช่ของป้าของคนอื่น
แต่มันรูปร่างหน้าตายี่ห้อคล้ายกัน
เขาบอกว่าก็ผิดที่บริษัทผลิตแล้วล่ะ

นี่คือนางบุญน้อยสอนบุตรดีอายุห้าสิบแปดปี
เป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งค่ะ

คือกุญแจดอกนี้เป็นของ

จุดผิดไม่ได้เลยใครเล่นโฟโต้ฮันต์เก่งมาลองดูหน่อยสิ

เย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะนางบุญน้อยเนี่ย

ฉะเชิงเซาไปซื้อของที่ตลาด

ที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แล้วก็ขี่รถที่หน้าตาเหมือนกันเด๊ะ

เป็นของนางสมนาแตงเจริญ
ให้ลูกสาวขี่ไปซื้อของที่ตลาดล่างเหมือนกัน
รีบประกาศตามหาผ่านทางเฟซบุ๊กเลยค่ะ
ว่าโอ๊ยใครเห็นมอเตอร์ไซค์บ้างมันหายไปไหน

กระทั่งนางบุญน้อยรู้ตัวว่าเอารถผิดคันกลับบ้าน

สองฝ่ายก็ขอโทษขอโพยกันมา

ก็ต้องโทษบริษัทผลิตนั่นแหละ

อันนี้คือสาเหตุที่คนต้องเอาสติ๊กกงสติ๊กเกอร์มาติดอะไรอย่างนี้ไหม?
เจ้าของรถคันนี้ก็คงงนึกว่าถูกขโมยเหมือนกันนะ
ใช่แต่ประเด็นที่น่าสนใจแล้วมันอาจจะต้องตีย้อนกลับไปก็คือว่า
ทำไมกุญแจใช้ได้มันไม่ควรจะใช้ได้

แต่ป้าบอกว่าไม่ได้ตั้งใจผิดคัน